สิ่งที่ต้องพูดถึงสำหรับทีมฟุตบอลทีมชาติไทยชุดนี้ก็คือการเปลี่ยนระบบจาก สี่ สาม สาม มาเป็นระบบ ห้า สาม สอง หรือบางครั้งก็มาเป็น ห้า สาม ห้า สอง หรือไม่ก็บางทีก็ ห้า สาม สอง นั่นเองนะครับ ครับครับก็
ระบบนี้นะครับพี่ซิโก้ได้ใช้มาในสองเกมหลัง

แล้วก็รวมถึงเกมแรกนะครับในนัดเปิดสนามนะครับ

ว่าระบบนี้มีที่มาที่ไปอย่างไรนะครับ
สามห้าสองนะครับถ้านับตั้งแต่บอลโลกรอบคัดเลือก
เสมอกับออสเตรเลีย สองสอง ต่อด้วย
อินโดนีเซีย สี่สอง ที่มาก็มาจากฟริตทุซิเย่นะครับกุนซือชาวฝรั่งเศส
ที่เคยสร้างญี่ปุ่นให้แข็งแกร่งด้วยการคว้าแชมป์เอเชียนคลับในปี สอง
แล้วก็เข้ารอบ สิบหก ทีมสุดท้ายในบอลโลกปี สองพันสอง ที่ญี่ปุ่นและเกาหลีเป็นเจ้าภาพนะครับ
โก้ก็บอกว่าเขาเสี่ยงใช้แผนนี้กับทีมชาติไทยในสถานการณ์ที่ต้องการคะแนนจากออสเตรเลีย
แล้วก็เห็นว่านักเตะไทยนั้นเล่นได้นะครับก็เลยคิดว่าระบบนี้น่าจะเป็นระบบที่ทุกคนนั้นเชื่อมั่น
และข้อดีของสามห้าสองคือมีตัวลุกมากขึ้นกลางแน่นขึ้นและเกมลุกด้านข้างก็จะมากขึ้น
เพราะว่าแก๊กทำหน้าที่เหมือนปีกเมื่อเปลี่ยนมาเกมรับก็จะมีเกาหลังห้าคนนะครับ
แต่ข้อเสียคือหากขาดวินัยและความเข้าใจก็จะเปิดช่องว่างให้คู่ต่อสู้
เหมือนเกมที่พบกับอินโดนีเซียแล้วโดนเปิดเข้ามาแล้วก็ทำประตูครับ
คือมันมีทั้งข้อดีข้อเสียคือทำให้กางแน่นขึ้นแต่ข้อเสียของมันบางทีนักเตะต้องต้องฟิตจริงนะ
โดยเฉพาะตำแหน่งวิงแบ็คทั้งซ้ายและขวาคือต้องวิ่งขึ้นวิ่งลงตลอด
แต่ระบบนี้นะครับย้อนไปอีกครั้งหนึ่งรุ่นที่พี่ซิโก้เป็นนักเตะอยู่เนี่ย
ปีเตอร์วิทก็เคยใช้ระบบนี้ประสบความสำเร็จมาแล้วเหมือนกันนะครับ ครับ
ไปดูความเคลื่อนไหวของฝั่งคู่แข่งของเรากันบ้างนะครับ
วีสุนทรามูรติครับกุญซือทีมชาติสิงคโปร์นะครับ
ก็กล่าวในงานแถลงข่าวเมื่อวานนี้ว่าเขานั้นไม่เน้นตั้งรับเหมือนเกมที่เสมอกับฟิลิปปินส์เจ้าภาพ ศูนย์ต่อศูนย์ นะครับ
เนื่องจากวันนั้นเนี่ยสิงคโปร์เหลือผู้เล่นเพียงแค่สิบคนตั้งแต่นาทีที่สามสิบ
มันจะเป็นเกมที่ต่างออกไปกับวันนี้ที่จะเจอกับไทยนะครับ
เขานั้นเผยว่ามีวิธีโจมตีจุดอ่อนในเกมรับของไทยซึ่งมีปัญหาในเรื่องของลูกกลางอากาศและเคยเสียท่าอินโดนีเซียมาแล้ว
รวมถึงเขาเชื่อว่าเขานั้นมีแผนที่จะหยุดธีรศิลป์แดงดาไม่ให้จบสกอร์ง่ายๆอีกด้วยนะครับ
ขณะที่ ดรชวิตผลชีวินนะครับอดีตกุนซือทีมชาติไทยชุดที่แพ้สิงคโปร์ด้วยจุดโทษปริศนานะครับได้เพียงรองแชมป์ปี สองพันเจ็ด
ก็บอกว่าตอนนี้ทีมไทยนั้นศักยภาพดีกว่าสิงคโปร์แน่นอนทั้งตัวผู้เล่นและก็ระบบลีกในประเทศ
หากป้องกันการเปิดจากด้านข้างแล้วก็เพิ่มความหลากหลายในเกมลุกทั้งการยิงไกลแล้วก็การเปิดจากด้านข้างต้องมีประสิทธิภาพมากกว่านี้
รวมถึงการลุยเข้าไปเดี่ยวโดยใช้ความสามารถเฉพาะตัวนะครับโดยไม่เน้นการเข้าทำสวยงามในกรอบสิบแปดหลาแค่อย่างเดียว
ก็จะเอาชนะได้ไม่ยากนะครับ
ไปย้ำกันหน่อยกับโปรแกรมของทีมฟุตบอลทีมชาติไทยนะครับ
แข่งขันวันนี้นะครับในเวลา สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีหรือว่าประมาณบ่ายสามครึ่งครับ
ไทยพบกับสิงคโปร์นะครับส่วนอีกคู่ในกลุ่มเดียวกัน
ลิปปินส์เจ้าภาพนะครับจะเจอกับอินโดนีเซียในเวลา สิบเก้านาฬิกาครับ